คุณผู้ชมยังมีอีกในเมื่อพูดถึงคอปเปอร์
ข้าวปุ้น ขนมจีน คือ

ข้าวเปิ้งนี่เป็นภาษาอะไรคะข้าวเปิ้ง
ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนั่นแหละ
ราคาถูกคุณผู้ชมเชื่อไหม
แค่ยี่สิบบาทคุณกินให้อิ่มได้เลยนะ
ที่นี่เลยฮะ ขนมจีนยายเลย
ไปกินที่ไหนไปกินขนมจีนยายเลย
ใหญ่เลยอยู่ไหนล่ะจ๊ะ แต่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะ ไม่ได้อยู่ที่เลยเลยนะ โคราช
ใหญ่เลยอยู่โคราช
ชื่อร้านนี้ก็แปลกดีเนอะชื่อร้านขนมจีนใยเลยฮะ
เป็นร้านขนมจีนเล็กนะฮะที่ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเบื้องใหญ่
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คุณดูนี่นี่แกงไก่

ที่จังหวัดนครราชศรีมาเวลาเขาทำขนมจีนแกงไก่เขาจะทำแบบ

แล้วชิ้นมันจะใหญ่แบบนี้แล้วเครื่องในไก่ทุกอย่าง

เพื่อให้รสชาติน้ำซุปมันเข้มข้น

ถูกต้องแล้วของเขามีน้ำยาอะไรบ้าง

คือที่นั่นเขาจะทำให้มันใหญ่แบบนี้

มันเป็นเนื้อแล้วก็มัดรวมกับอะไรรู้ไหม

เขาจะทำแบบนี้ผมเคยไปทานอยู่
โอ้โหมันจะอร่อยเข้มข้นเป็นอย่างมาก
แล้วเชื่อผมเถอะจานเดียวอยู่หมัด

เขาให้เยอะจริงผักก็เพียบ

ยแกชื่อยายเลย ยายเลยนามสกุลปัญญา

แกบอกว่าก็ช่วงนี้เนี่ยนะ

มัน ชะลอตัวหน่อยเนอะ
มันฝืดหน่อยขายของยากหน่อย

ก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแถวนั้น

แล้วขายมานานยัง โอ้ขายนานยังคะ

ขายแบบนี้มาสามสิบปีแล้วผมว่าลองไปทานกันดูนะ
อย่างที่ผมบอกฮะขนมจีนที่โคราช

แกงไก่นะ ใช่น้องใบตองพูดถูกขนมจีนแกงไก่ที่โคราชเนี่ยลักษณะจะ
เป็นแบบนี้แหละคุณเคยทานไหม เคยทานคือไปโคราชเนี่ยคุณต้องไปทานขนมจีนแกงไก่ของโคราชเขาเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันขึ้นชื่อมาก
แล้วเครื่องเขาแน่นคือมีทั้งแบบทั้งเนื้อทั้งเลือดทั้งเครื่องในของไก่

โคราชเขามีชุมชนที่เขาทำเส้นขนมจีน
ด้วยนะทำเป็นหมู่บ้านเลยอะ
อย่างเช่นขนมจีนชุมชนประโดก

เส้นทั้งแถบร้านขนมจีนสองข้างทาง
เขาเรียกว่าอะไรเป็นหมู่บ้านขนมจีนมั้ง

เราเคยไปทำขนมจีนที่ประโดกมา
นานแล้วจำไม่ได้แล้วล่ะ ลืม เออเดี๋ยวมีโอกาส